แต่น่าจะบอกว่าชัดมากนะครับว่าส่งสัญญาณไปชัดมากนะครับ
มีเดาด้วยนะ เดาเดาครับ
เอาละครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ
เพชรวินิตสอ
กิตติชัย
กิตติชาย
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

เสมอสองไฟล์และแพ้ยี่สิบเก้าไฟล์ครับ
ชายเล็ก ศิษย์กำนันประ
เรา

ต่อตามเชิงเลยครับทางด้านเพชรวินิตสกิติชัยครับ
นายชัยวัฒน์หมวกทองครับจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาวัย ยี่สิบห้า ปี
ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับดาวสยามสอสราวุธครับ จากค่ายมวยสอกิติชัย
ส่วนมุมแดงครับต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์จอตู้ครับ
ชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับหรือว่าชายเล็กควายทองยิมครับ
นายบัณฑิตมูลตีกะ จอมเตะล่อเป้าจากอำเภอจงหานครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดวัย ยี่สิบห้า ปีเท่ากัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่ง จากค่ายมวยสิทธิ์กำนันประเสริฐ
โดยกำนันประเสริฐเชยพุทธา
เราย้ำให้แฟนมวยอีกครั้งครับต้องบอกว่า
หลังจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปคือสัปดาห์หน้าครับ

ถึงแม้ว่าจะเป็นมวยห้ายกนะครับ
แต่ต้องบอกว่าความมันเนี่ยไม่แพ้กับมวยสามยกแน่นอน
แน่นอนครับว่าเราชกสองพักสองนะครับ
มันแบบทุกยกแหละครับ
ออกคะแนนออกคะแนนออกอาวุธกันทุกยก

เสาร์หน้านะครับจะได้เห็นรูปแบบใหม่ของการทำงาน
ถึงแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบแต่ไม่ได้ลดความมันครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับชายเล็กนั้นก็คือกำนันประเสริฐเชยพุทธานะครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรวินิต นั้นมีคุณพ่อครับขึ้นไปถอดมงคลให้
เสือใต้เจอกับสิงห์อีสานครับ สงขลากับร้อยเอ็ดครับ

แล้วมาเจอกันที่เวทีเป็นกลางครับที่กรุงเทพนะครับ
ชายเล็กนั้นได้ลอยกว่า
เพชรวินิตนั้นประเภทเตี้ยตันเลยครับ

เตี้ยตันแต่อาวุธหนักครับ
ทางด้านชายเล็กเคยแพ้มวยทรงแบบนี้มาแล้วนะครับนั่นก็คือวิษณุพรครับเพชรปตอ โอ้โห

รูปร่างอย่างนี้เลยครับและเกมการชกก็อย่างนี้แหละครับไม่แตกต่างครับ

พร ประเภทรถชนไม่ตายครับ ประเภทแข็งแรงแข็งแกร่ง
แล้วก็ที่สำคัญนั้นอาวุธมวยไทยครบเครื่องแล้วนี่ครับโอ้ยเป๋เลยครับ
เอาละครับหมัดของเพชรวินิต
มาหนึ่งสองโอ้เล่นงานเอาชายเล็กนั้นเป๋เลยครับ
เล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรวินิต
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับ กำปั้นไม่มีรูครับ
เพชรวินิตถีบยัดเข้ามา ที่สำคัญเป็นการต่อน้ำหนักให้นะครับ

จิ้มขวาเติมนี่ครับจังหวะลงล่าง
เล็กขยับมาโอ้โหนี่ครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ชิงแชมป์ประเทศไทยมานะครับเพชรวินิต

แล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาด้วยครับ
ความภาคภูมิใจของคนสงขลาครับ
ทุบด้วยกำปั้นขวาครับและเขี่ยล่าง
ฉากออกซ้ายออกขวาไม่ได้หนีนะครับ

จังหวะล็อตด้วยหมัดขวาครับ เอาละครับ
ชายเล็กพยายามต่อยหมัดชุดและลงล่างเหมือนกันครับ

เพชรวินิตก็ไม่ได้หนีนะครับ

โดนไปช่วงต้นยกต้องบอกว่ากาดไม่ตกแล้วครับ

เพราะหมัดของเพชรวินิตนั้นต่อยหนักต่อยคมต่อยแรงครับ
ต้นยกนั้นโดนถึงกับขาเป๋อ้าว

ชายเล็กกระแทกซ้ายจิ้มด้วยขวา

โดนเตือนไม่หนีเลยครับเพชรวินิต

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

นักชกรูปร่างสูงอย่างชายเล็กครับ
นี่ครับเจอทักทายด้วยฮุกซ้ายตบเข้าไป
ต้องบอกว่าหลังจากนั้นระบบป้องกันตัวไม่มีกาดตกเลยครับ
รู้ว่าคู่ต่อสู้นี่เป็นของหนักของแรงครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
ทำมวยไทยให้เป็นกีฬา
ไม่สนับสนุนการพนันไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมครับ

และที่สำคัญครับเพราะว่าเราถ่ายทอดไปยังทั่วโลกครับ

ครับ อ่าครับพยายามจะเข้าในครับ
ชายเล็กเสียบซ้าย เพชรวินิตไล่แขน

ชายเล็กพยายามจะเดินมาเจอแข้งซ้าย
เพชรวินิตตีด้วยขวา

มาแล้วครับนี่ครับของหนักของแรง

ปักใต้ไม่ได้มีสตออย่างเดียวครับ

ดูครับอีสานก็ไม่ได้มีดี

โอ้ยของหนักของแรงจริงครับ

โอ้โหเสียบด้วยซ้ายกระตุกมาเพชรวินิต
ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้ายครับ

เพชรวินิตก็ไม่ได้หนีนะครับปักหลักแรก
โอ้ย

เสียบเข่าขวาเพชรวินิตคืนด้วยซ้าย

โอ้อาครับดูครับจังหวะยัดคืน

จังหวะคืนด้วยหมัด อ่า

สักครู่นี้เจอหมัดของเพชรวินิตแหวกกาดเข้าไปครับ

โอ้โหดูครับแล้วมีศอกขวาสลับ

ชายเล็กเบียดเข้ามาเจอซ้ายอีกแล้ว

โอ้โหดูครับทันกันทั้งคู่ครับ

ดูครับ มาครับ

มาแต่ละดอกแต่ละทีของชายเล็ก

เพชรวินิตโอ้ยกระชากเหลี่ยมเลยครับ
อาศัยลูกร่างแข็งแรงครับ

วงในรวบแล้วตีไปครับ
ขยับมาฮุกซ้าย เจอแข้งซ้ายของชายเล็กครับ
ถีบอุ้ยเข่าขวาบิดเหลี่ยมมาตีหมดยกที่สองครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาติดตามกันต่อครับโอ้โห คู่รองของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ต้องบอกว่าดุเดือดจริงดูภาพช้าครับ
จังหวะตัดล่างครับแม่หัวขมำเลยครับ

ในขณะที่เพชรวินิตนั้นได้หลักได้เหลี่ยม
ชายเล็กนั้นได้ลูกเดินครับโอ้โห เอาละครับบนเวทีครับสามนาทีสุดท้ายครับ ชายเล็กพยายามจะตีเหน็บ
เข้าไป เพชรวินิตก็ไม่หนีแล้วครับ ปักหลักสู้ล็อกใน พยายามจะกดแขนครับ ชายเล็กทีบ โอ้ยกำปั้นขวาเอาบวกเลยครับ แม่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ หาด่วนชวนทะเลาะครับเพชรวินิต
จังหวะล็อกในดูครับโอ้ย พยายามจะกระชากเหลี่ยม
พุ่งเข้าชนครับชายเล็กกดแขนมาตีด้วยขวา
โอ้พยายามจะเปิดเกมครับดูครับขยับเดินสลับแทงขวา
วงในเสียบยัดซ้าย นี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายสกัดเอาไว้
ชายเล็กพยายามจะเสียบเข้าแล้วล็อกใน
อ่าเพชรวินิตล็อกแล้วพยายามจะตี
ชายเล็กเบียดเข้าหาโอ้ดูครับจังหวะเสียบเข่า
แล้วล็อกใน โอ้ยคีบได้แล้วครับตอนนี้
บีบทตั้งแต่ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเดี๋ยวดูครับใครจะหมดครับ

แม่ทิ้งด้วยซ้ายล็อกแทงเลยครับโอ้ย อุ้ย
ตัวอ่อนตัวงอครับถีบยันมา
ยันโครมเลยครับ
โอ้กรรมการต้องนับเลยครับ
โอ้ อืมโอ้โหจุกเลยครับ
โอ้แล้ว ไม่ไหวครับต้องบอกว่าทางด้านชายเล็กครับดอก นี้
บดด้วยเข่ามาตั้งแต่ยกที่ผ่านมาต้นยกเลยนะครับ
เดินเบียดเดินแทงครับ
คัดเน้นเฟ้นแทงครับ โอ้แกตีแต่ละทีครับ
โอ้และนี่ครับเป็นผลครับยกนี้ถีบ
ยันต้องบอกว่าเดี๋ยวดูครับก่อนที่จะถีบกระเด็นเนี่ย
แทงไปแล้วนะครับจนตัวอ่อนครับ
นี่ครับพยายามจะเดินไล่ฟัดครับ
ขยับเดินเบียดแล้วนี่ครับแทงชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้นี่ออกอาการให้เห็นเลยครับและนี่ครับขยับเข้ามา
ล็อกในปั๊บโอ้ยอัดด้วยเข่าซ้ายครับ มาเป็นชุดเลยครับ
มีอาการให้เห็นแล้วครับทางด้านเพชรวินิตครับ
เอาละครับส่งตรงขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งครับ
เอาละฮะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

วางแผนทุกวันจันทร์
หนึ่งหมื่นบาท Blue corner got.

ชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐ
คู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์